มาดูสาวสุรินดวงแข็งนะคะขับรถเก๋งเข้าเส้นทางลัด
แต่ว่ามันเป็นช่วงกลางคืนแถมไม่ค่อยชินเส้นทางนะคะ
อะไรไม่ค่อยเห็นรถเสียหลักตกข้างทาง
ตัวเองได้รับบาดเจ็บสาหัสนะนอนอยู่แบบนั้น
นี่คือสภาพรถที่ตกข้างทางไปนะคะนอนอยู่แบบนั้น
ข้ามคืนหนึ่งคืนเต็ม เต็ม โอ้ โหถือว่าพังเยอะนะคะเนี่ย
ชาวบ้านไปเห็นตอนช่วงเช้าของวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมานะคะบอก

และรถยับขนาดนี้และบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายนี่รอดนะ
ห้อยพระอะไรคะ เออนั่นสิเดี๋ยวต้องไปถามนะคะ
เอามาดูเหตุการณ์นี้กันก่อนนะคะคุณผู้ชม
เห็นรถเก๋งสีหวานคันนี้แต่สภาพยับเยินนะคะ
พลิกคว่ำตะแคงข้าง ตัวรถนี่บิดงอ
ห่างจากตัวรถห้าเมตรพบผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิง
ทราบชื่อนางสาววรรณภาละมัยนินอายุสามสิบสองปี
แผลที่เธอได้รับนี่คือแผลฉีกขาดที่ศีรษะขนาดใหญ่
กว้างประมาณ สองจุดห้า นิ้วยาว ห้า นิ้ว
ตรงนี้ที่มันเป็นแผลชะกันบริเวณศีรษะเลือด
มันไหลแห้งแล้วเธอก็นอนสลบอยู่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
แต่มีคนไปเจอเธอเช้าวันที่แปดมกราคมนะคะ
คนที่ไปเจอแจ้งตำรวจศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งสภ.กาบเชิง
แจ้งว่าพบรถยนต์ประสบอุบัติเหตุ
ตกถนนพลิกคว่ำไปในพื้นที่นาของชาวบ้าน

ก็คือเป็นเส้นทางจากบ้านตาเก่าพาชื่น
ลัดไปจะไปออกบ้านแนงมุดอำเภอกาบเชิง

เร่งนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเพราะว่ามีเห็นเห็นว่ามีแผลชะกันนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปพูดคุย
กับหญิงสาวชาวสุรินดวงแข็งคนนี้
เพราะเธอสามารถพูดคุยได้แล้วนะคะ
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปราศาสตร์จังหวัดสุรินท
เล่าว่าวันนั้นตั้งใจจะไปทำธุระที่อำเภอกาบเชิงค่ะ
ระหว่างที่ขับรถไปจะมีช่วงที่เป็นรอยต่อ
ระหว่างถนนลาดยางกับถนนลูกรังเธอไม่ชินเส้นทาง
ตรงนั้นเป็นทางลัดด้วย
ทำให้รถเสียหลักไปขูดกับต้นไม้ด้านซ้ายก่อน
ที่เธอจะหักหลบแล้วก็ไปชนกับต้นไม้ด้านขวาอีกที
จากนั้นลงไปอยู่ข้างทางเลยค่ะ
อันนี้คือสภาพตอนที่เธอนอนอยู่ข้างรถตัวเอง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ว่านอนแบบนี้อยู่ข้ามคืนเนี่ยนะคะ
พอได้สติขึ้นมาพยายามตะเกียกตะกายไปหยิบโทรศัพท์
ซึ่งตกอยู่ภายในรถคือตัวเธอหลุดออกมาจากรถนะ
ห่างไปประมาณห้าเมตรเธอก็พยายามตะเกียกตะกายเข้าไปในรถ
จำได้ว่าในรถเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงไหน
แต่ไปไม่ถึงในรถค่ะวูบสลบไปนะคะ
ซึ่งตอนนั้นไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อีกแล้วค่ะ
ก็พยายามคลานออกมาจากรถเพื่อจะไปขอความช่วยเหลือ
แต่เธอก็บอกว่าไม่มีใครเห็นแน่นอน
เพราะคืนนั้นมืดป่าก็เป็นป่ารกร้าง
ในใจภาวนาให้ตัวเองขอให้ตัวเองปลอดภัย
และมีคนมาเจอสักทีจนกระทั่งเธอสลบสลายไปช่วงเช้า
มีคนมาเจอก็คือชาวบ้านแล้วก็แจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนี่นะคะ
นอกจากนี้นางสาววรรณภายังต้องการฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับผู้ที่ขับขี่รถยนต์นะคะบอกว่าอันนี้สำคัญที่สุดเลย
ขึ้นรถปุ๊บทำเป็นนิสัยเลยนะคะคาดเข็มขัดนิรภัยและไม่ประมาท
ตอนนั้นยอมรับว่าประมาทที่ไม่ยอมคาดเข็มขัด
ทำให้ศีรษะได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัสเป็นแผลเวอะหวะนี้นะคะ
ตอนนี้ดีใจที่ตัวเองรอดตายได้จากอุบัติเหตุครั้งนี้
ถือว่าหวุดหวิดมากแล้วก็ขอบคุณชาวบ้าน
ที่เข้ามาช่วยเหลือไม่ยอมนิ่งดูดายนะคะ
ดวงแข็งจริงนอนฝ่าความหนาวอยู่แบบนั้นหนึ่งคืน
และแผลเป็นแผลชะกันด้วย ค่ะ
สรุปแขวนพระอะไรคะทีมงานเราไม่ได้บอก